พาไปเรื่องนี้ที่สมุทรปราการคุณผู้ชมฮะ

ปิ่นเนี่ยจับได้ว่าดุ๊กแอบพาสาวขึ้นห้อง

แต่ปิ่นขอไปพักใจที่ห้องเพื่อน
ดุ๊กตามมาถึงห้องเพื่อนของปิ่นครับ
เข้าไปทำร้ายต่อหน้าเพื่อนปิ่นเลยอะ

อยู่ชั้นสองนะหมู่บ้านเอื้ออาทร

ตึกสี่สิบหก ชั้นสองครับอ่าครับผม
ที่เมืองใหม่บางพลีโครงการสี่

กู้ชีพปราการได้รับแจ้งเหตุ
มีคนถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสเลยนะเนี่ย

โอ้โหต้องมีการประสานกู้ภัยป่อเต็กตึงอะ
แล้วคืออาการปิ่นตอนนั้นคือมือเกร็งเท้าเกร็งแล้ว

ที่เกิดเหตุคือห้อง สองศูนย์สี่หกทับยี่สิบสอง ครับ
ปิ่นเนี่ยชื่อจริงคือสุธิชาสุภาวงศ์
อายุยี่สิบสามปีเป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละ

อย่างที่บอกคือหน้าบวมช้ำปากแตกชักเกร็งอาเจียนด้วยอะ ฮะ

บีบนวดบีบนวดปลดกระดุมเสื้อผ้าครับให้คลายการบีบรัด

แล้วก็เร่งนำตัวส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบางบ่อ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปห้องที่เกิดเหตุไปเจอกับตะ

วันอาทิตย์ครับหลังจากนางสาวปิ่นออกกะมาจากโรงงานนะนะ
ก็มีคนโทรมาบอกปิ่นว่าเห็นดุ๊กสามีเธอพาใครไม่รู้ไปที่ห้อง
แล้วปิ่นกับดุ๊กก็เลยทะเลาะกันทางมือถือครับ
คุยมือถือกันอยู่คุยโทรศัพท์กันอยู่ทะเลาะกันเลย
เลยไม่กลับห้องเฮ้ยเพื่อนเราขออยู่ห้องเธอก่อนแล้วกันนะ
ก็อยู่ห้องเพื่อนที่ห้องที่เกิดเหตุนี่แหละ
แล้วตะซึ่งเป็นสามีเจ้าของห้องเกิดเหตุก็เล่าย้อนว่าตามวงจรปิดก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายดุ๊กนะคุณผู้ชมฮะ อันนี้นายตานะเหลืองๆนี่นายตานะ
เป็นสามีเจ้าของห้องเล่าให้ฟังว่าดุ๊ก
คนนั้นน่ะ สีแดงนั่นนะ ลูกศรแดงเนี่ย
มาถามหาแฟนสาวก็คือปิ่น ถามถามหาอยู่ล่างตึกเลย ปิ่น อ่า
เขาเองไม่รู้ว่าอ๋อนี่นี่ไอ้ดุ๊กเหรอนี่คือแฟนปิ่นเหรอ
ขึ้นไปชั้นสองของตึกครับพอไปถึงหน้าห้อง ไอ้ดุ๊กเนี่ยไม่พูดพร่ำ
ทำเพลงเลยนะเข้าไปกระชากผมปิ่นเลยอะจิกหัวปิ่นออกมา
ทั้งตบทั้งต่อยทั้งตีปิ่นไปเตะเสยหน้าปิ่นเข้าอะ
ขณะที่ปิ่นกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่โอ้โหดุ๊กนี่โมโหจัดเลย
แต่ฝ่ายหญิงก็คือปิ่นเนี่ยไม่รับสายเลยแล้วสันนิษฐานว่า
นายดุ๊กเนี่ยอาจจะหึงหวงปิ่นด้วย เนื่องจากเคยจับได้ว่า
ปินนะแอบมีหนุ่มอื่นเหมือนกันเคยไปคุยกับผู้ชายคนอื่น
กระทั่งเพื่อนที่อยู่ในที่เกิดเหตุช่วยกันแจ้งตำรวจ

แต่แม้ว่ากู้ภัยจะเข้ามาช่วยเหลือแล้ว

ดุ๊กก็ยังทำร้ายร่างกายแฟนสาวจนหน้าปูดบวมเลย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็นำปิ่นคนเจ็บใส่เปรย์
หามลงมาจากชั้นสองเร่งนำขึ้นรถกู้ภัย

โอ้เด็กแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นก็แตกตื่นกันใหญ่
นายตะซึ่งเป็นสามีเจ้าของห้อง

ถ้าตอนนั้นรู้นะว่าดุ๊กจะไปทำร้ายปิ่นที่เป็นแฟนสาว
เขาจะไม่พาไปที่ห้องแน่นอนครับ

ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ ปิ่นอาการปลอดภัยแล้วครับ ปิ่น เป็นไงคะ

แต่ก็บาดเจ็บที่ใบหน้าปากแตก

ต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสักพักหนึ่งก่อน
ส่วนปิ่นอะปิ่นเริ่มจะพูดคุยได้แล้วก็ให้ข้อมูลว่า
เธอเองไม่อยากจะเอาเรื่องกับดุ๊กนะ

หลังจากนี้ครับจะกลับไปอยู่กับแฟนหนุ่มเหมือนเดิม

คุณผู้ชมมาเชื่อหรือไม่โดนทำร้ายขนาดนั้น
ปิ่นยังบอกว่ายังรักดุ๊กอยู่ครับ

ความรักคือความเข้าใจของคนสองคน
ไม่ใช่ความอดทนของคนคนเดียว

แต่บางทีเราเป็นตัวกลางเราก็รักเพื่อนนะเนอะ